ต้อนรับสู่ชัดข่าวเที่ยงนะคะวันนี้มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่อง
แน่นอนนะคะวันนี้สิ่งที่ต้องจับตานั่นก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาราคายางพาราตกต่ำนะคะ
วันนี้แหละน่าจะรู้แล้วแหละว่า หนึ่งแสนตันที่อคสจะรับซื้อจากเกษตรกรโดยตรงนั้น จะอยู่ที่ราคากิโลกรัมละเท่าไหร่
เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
วันนี้นั่งเป็นประธานคณะกรรมการการขับเคลื่อยุทธศาสตร์การแก้ปัญหายางพาราด้วย
ในช่วงระหว่างที่รอว่าจะรับซื้อในกิโลกรัมละเท่าไหร่
อยากจะให้คุณผู้ชมค่ะแชร์ข้อมูลเข้ามาในไลน์ทางหน้าจอชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะ
ว่าผลิตภัณฑ์ในที่ผลิตจากยางพาราน่าจะเป็นอะไรบ้าง
เพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับเกษตรกร
เผื่อที่จะนำไปปฏิบัติหรือว่าปรับเปลี่ยนปรับตัว
สำหรับในช่วงของยางพาราที่ตกต่ำแบบนี้
รวมทั้งสภาพอากาศค่ะในหลายพื้นที่วันนี้ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ
นอกจากนี้นะคะสภาพอากาศที่เกี่ยวกับภัยแรง

พื้นที่ไหนลำคลองจุดไหนแม่น้ำจุดไหนนะคะ

ส่งมาแชร์ข้อมูลกันได้ทางหน้าจอชัดข่าวเที่ยงกับไลน์ค่ะ
ตอนนี้หลายพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนที่จะไปติดตามข่าวสาร
มีรายงานข่าวด่วนเข้ามาว่าเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
โดยสำนักธรณีวิทยาสหรัฐอเมริกานะคะรายงานว่า
เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย
เกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดเจ็ด
โดยศูนย์กลางอยู่ลึกประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตร
ชายฝั่งเกาะฮอกไกโดทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่น
จนถึงขณะนี้ไม่มีรายงานการเตือนภัยสึนามิค่ะ